รกรรมลอปอกลอกหลอกห้าสาว
เป็นดรเก๊เป็นดรกรรมลอล่อสาว

อ้างว่าตัวเองเป็นรองศาสตราจารย์ดร.
เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยด้านไอที
ใช่แล้วก็จบปริญญาเอกมาตั้งสี่ใบแน่
ใบนี่เป็นอภิมหาด็อกนะ

แต่ท้ายที่สุดหญิงสาวจับได้

นี่เป็นภาพและข้อมูลในเฟซบุ๊คของ
นายสุรพฤษวงชีพอายุสี่สิบสามปี

ก่อนจะเข้าไปตีสนิทเหยื่อที่เป็นหญิงสาว
ฐานะดี ตีสนิทกันยังไงก็ตีสนิทผ่าน

ก็จะล่อหลอกว่าจะแต่งงานด้วย

แล้ว แล้วก็มีหญิงสาวที่เพิ่งจะตกเป็นเหยื่อ

มารู้ความจริงก็เลยแจ้งตำรวจนะครับ
ตำรวจกองปราบปรามได้ตามไปจับกลุ่มตัวนายสุรพฤษ

ได้ที่บ้านหลังหนึ่งในเขตคลองสามวา
หลังจากมีหญิงสาวผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่าถูกนายสุรพฤษ
หลอกให้โอนเงินกว่าแปดแสนบาท
จากการสอบปากคำนายสุรพฤษ
ยอมรับนะครับว่าผมเนี่ย
ไม่ได้เป็นอาจารย์จริงผมไม่ได้เป็นดรจริง
โปรไฟล์มาเพื่อหลอกให้หญิงสาวเชื่อถือเท่านั้นเอง
และก่อนหน้านี้เคยหลอกหญิงสาวคนหนึ่งจนแต่งงานด้วยแล้ว

แต่ภายหลังถูกจับได้ก็เลิกรากันไปครับ
และที่อ้างตัวว่าเป็นอาจารย์จุฬาสอนไอที
เพราะตัวผมเองเคยทำงานบริษัทเอกชนด้านซอฟต์แวร์
ผมก็เลยมีความรู้มีความเชี่ยวชาญด้านไอทีจริง
แต่ก็สร้างโปรไฟล์ว่าเป็นอาจารย์จุฬา
ส่วนรูปที่เห็นสวมชุดคุยก็หาซื้อตามร้านเสื้อผ้า
แล้วก็ที่หลอกเป็นดรมาแล้วประมาณสามปี
อ้างว่าจบปริญญาเอกสี่ใบเนี่ยผมไม่ได้จบใดทั้งสิ้นหรอกครับนะครับ
และนอกจากนี้นะครับพฤติการของนายสุรพฤษ

ว่าเป็นชุดเฉพาะกิจต่อต้านทหารปลอม
ขออภัยว่าเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับ
แล้วก็ทางชุดเฉพาะกิจต่อต้านทหารปลอมและตำรวจปลอม
เขาก็มีการเผยแพร่เรื่องราวของดรเก๊รายนี้อยู่แล้ว

เรื่องนี้มาจนมุมมาแตกได้เพราะว่า
เขาไปหลอกลวงหญิงสาวฐานะดีนามสกุลดัง
ถึงขั้นเตรียมจัดงานแต่งงานในเดือนหน้าแล้ว
แต่ทางครอบครัวฝ่ายหญิงเริ่มสงสัย
เพราะว่าตั้งแต่ที่หญิงสาวรายนี้คบหากับรองศาสตราจารย์ดรปลอมท่านนี้

ก็ยังไม่เคยได้เห็นมีการพูดคุยกับครอบครัวของฝ่ายชายเลย
ถามแล้วพ่อคุณเป็นยังไง
คุณแม่คุณเป็นยังไงครอบครัวคุณว่ายังไง

ไม่เคยพามาเจอเลยคนจะแต่งงานกัน

ทำไมถึงไม่เคยพามาเจอกันเลยแล้วจะตกจะแต่งกันอยู่แล้ว

และฝ่ายหญิงเขาก็เลยเปิดใจพูดคุย
ขอดูหลักฐานในการเป็นรองศาสตราจารย์ดรหน่อย
ทีนี้ทางด้านอาจารย์ก็ไม่พอใจสิคะเหมือนกับไม่เชื่อใจเลย

และเมื่อผู้หญิงนำชื่อของรองศาสตราอาจารย์ดรสุรพฤษ
เว็บไซต์ธรรมเนียบผู้ดำรงตำแหน่งนักวิชาการแห่งชาติ
ปรากฏไม่เห็นจะพบรายชื่อของรองศาสตราจารย์ดรปลอมนาย
แต่อย่างใดนะครับความจึงแตกออกมาก็เลยเลิกรากันไป
พอเลิกลากันไปก็แจ้งความดำเนินคดีนี่แหละครับ
เรื่องต้นตำรวจก็สืบพบว่ามีผู้เสียหายที่เป็นหญิงสาว

มูลค่าความเสียหายที่ดรเก๊หลอกลวงผู้หญิงไป สาม ล้านบาท
ก็เลยดำเนินคดีในข้อหาช่อกงก่อนส่งฝากขังสารแขวงพระนครเหนือนะครับ
ระหว่างนั้นมีญาติมายื่นขอประกันตัวแต่ไม่ทันเวลายื่นคำร้อง
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจึงส่งตัวเข้าเรือนจำก่อนนะครับ
เพราะเมื่อวานมีญาติมายื่นคำร้องเวลา สิบหกนาฬิกาก็ถือว่าหมดช่วงเวลาแล้วนะครับ